ที่รัชบุรีมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธาน
ก็ไปทำงานขุดคลองให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ปรากฏว่าต้องใช้รถแบ็คโฮล ค่ะ
ทีนี้การเคลื่อนย้ายรถแบ็คโฮลไปตามจุดต่างเนี่ย
ก็คือต้องขับแบ็คโฮลขึ้นรถพ่วงรถบรรทุกพ่วง
ระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้ายกันแล้วขับขึ้นไปเนี่ย
จังหวะรถแบ็คโฮมันล้มคว่ำลงมา

เจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปขับเนี่ย
ร่วงลงมาที่พื้นดินแล้วก็ถูกรถทับเสียชีวิต
เขาบอกว่าฝนตกค่ะแล้วถนนลื่นค่ะ
รถก็เลยเสียจังหวะอะไรแบบนี้

ที่เกิดเหตุอยู่ที่ริมคลองลำตาแพน
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีนะครับ
หลังสพโพธารามได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
ก็คือประมาณ บ่ายสามครึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปตรวจสอบ
กู้ภัยก็ไปนะครับแล้วก็ทีมแพทย์ก็ไป
พบว่ารถแบ็คโฮก็คว่ำพลิกตะแคงอยู่ข้างรถเทลเลอร์ลากจูงพ่วง
เป็นรถที่เอาไว้ใช้บรรทุกรถแบ็คโฮนะครับ
มีตราสัญลักษณ์ของกรมชลประธานอยู่ที่ประตูทั้งสองข้างนะครับ
ส่วนหัวของรถแบ็คโฮทับร่างของนายสกุลวัน
ลิมพลอยอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นนายช่างระดับสามฝ่ายรถขุดที่หกสำนักเครื่องจักรกล
กรมชลประธานจนเสียชีวิตนะฮะคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ตามคำบอกเล่าของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยกันด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้คุณลำดวนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเนี่ย
ซึ่งก็พบว่ารถก็ยังไม่ได้เก็บกู้ขึ้นมานะครับ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเหลือเมื่อวานนี้ด้วยชื่อว่านายวิไลวงประเสริฐ

ช่วงที่เจ้าหน้าที่กรมชลประธานกำลังทำงานกันอยู่

นายสกุลวันผู้ตายขับรถแบ็คโฮขึ้นรถเทลเลอร์

นายสกุลวันอยู่ในรถแบ็คโฮนะฮะ ค่ะ

แล้วก็ขับขึ้นรถเทลเลอร์ไปนะครับ
กำลังเป็นช่วงที่หัวตักเนี่ย
กำลังดันตัวรถแบ็คโฮขึ้นรถเทลเลอร์
แต่ว่าล้อของรถเทลเลอร์เนี่ย

ก็เลยทำให้นายสกุลวันต้องถอยรถแบ็คโฮลกลับลำใหม่

แต่จังหวะที่กำลังถอยรถแบ็คโฮลลงมาฮะ

นี่ครับหมุนแล้วก็

สิ่งที่โชคร้ายที่สุดก็คือ
ประตูรถแบ็คโฮลมันเปิด
แล้วนายสกุลวันร่วงลงมาพร้อมตัวรถ
และรถก็ทับร่างพอดี

จังหวะมันแบบพอดีทับร่างแบบนี้เลยนะครับ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือกัน

ได้โดนแม็คโค

นะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือวิเศษในการช่วย
มีเพื่อนร่วมงานที่มาทำงานด้วยกันนะครับเป็นผู้
ของนายสกุลวันผู้ตายชื่อว่านายนพดลสุทนเนี่ยบอกว่าเขาก็ เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานนะครับ
ได้รับมอบหมายงานให้มาปฏิบัติภารกิจในการขุดคลองที่ตำบลสามเรือน
จนถึงคลองลำตาแพจุดเกิดเหตุในพื้นที่ตำบลดอนทรายมาทำงานกันเดือนหนึ่งแล้ว
เมื่อวานนี้ได้รับมอบหมายให้ไปขุด ขุดลอกคูคลองในพื้นที่รังสิตปฐุมธานีด้วย
ก็ต้องเคลื่อนย้ายรถแบ็คโฮซึ่งรถบรรทุกเทลเลอร์พ่วงลากจูง ที่ขับมาเนี่ย ก็มารับแล้ว
นายสกุลวันก็ขับรถแบ็คโฮขึ้นรถบรรทุกเทลเลอร์ช่วงนั้นฝนตกปล่อยๆนะครับ
แล้วมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่จำเป็นต้องย้ายรถแบ็คโฮนะครับ
ญาติได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ญาติบอกว่าผู้ตายเป็นคนจิตใจดีครับตั้งใจทำงานมีลูกสาวสองคนนะ ค่ะ
เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ค่อนข้างสะเทือนใจสาเหตุนั้นญาติก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนะครับรู้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาต่างเดี๋ยวทางหน่วยงานเขาก็จะช่วยเหลือดูแลครอบครัวให้นะครับ